คุณผู้ชมค่ะมาดูกันเรื่องของเพื่อนบ้านกันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านดีก็เหมือนมีแต้มบุญ
แต่สาวเชียงใหม่คนนี้บอกเลยว่าแต้มบุญอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เพราะว่าเพื่อนบ้านของเธอนี่นะเป็นแก๊งเงินกู้

แล้วเสียงดังโวยวายกินเหล้าโวยวายแบบนี้ทุกค่ำทุกคืน
เธอก็เลยโทรไปฟ้องเจ้าของบ้านเช่า
ให้มาจัดการเรื่องนี้หน่อยจัดการไม่ได้ค่ะ
แก๊งเงินกู้คูเลยท้าเลยบอกแจ้งไปเลยตำรวจอะ

ก็จ่ายสวยให้ตำรวจเดือนหนึ่งตั้งสี่ห้าแสนคุณผู้ชม
จะเป็นยังไงให้คลิปเล่าเรื่องกันหน่อยค่ะ

นี่คือเป็นคลิปเหตุการณ์ที่กลุ่มชายชะกัน
มายืนตะโกนเรียกชื่อแล้วก็ด่าทอเจ้าของบ้าน
หยาบคายอะคุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ยบอกเลยว่าไม่กล้าออกมาดู
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายค่ะได้แต่แอบถ่ายคลิป
ผ่านทางหน้าต่างอยู่ในบ้านเท่านั้นเอง
แล้วนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งด้วย
จะเห็นกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ตะโกนเรียกผู้เสียหายอยู่หน้าบ้าน

เขาใส่เสื้อยืดสวมกางเกงขาสั้น
คนนี้ผู้เสียหายอ้างว่าเป็นตัวหัวหน้าเลย
เป็นหัวหน้าแก๊งเงินกู้ค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแพะดอยถ้ำที่อำเภอหางดงเชียงใหม่
ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะคุณผู้ชมห้าทุ่มแล้ว
เสียงดังแบบนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้วมั้ง
นางสาวสิรินาทบุญเป็งอายุยี่สิบเจ็ดปี

เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเธอก็นอนอยู่ในบ้านดี
หลังจากนั้นเนี่ยได้ยินเสียงคนมาตะโกนโหกเวกโวยวายด่าทอเธออยู่หน้าบ้าน
เธอก็เลยแอบส่องดูที่หน้าต่างอุ้ยตายแล้ว
มากันตั้งสี่คนเป็นผู้ชายค่ะคุณผู้ชม
ลัดเลาะมาตามถนนหน้าบ้านเธอแล้วก็มาตะโกนเรียกชื่อเธอหน้าบ้าน
ไม่กล้าออกไปค่ะเพราะว่ากลัวมากเลย
หลังจากนั้นกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เดินไปที่บ้านแม่แล้วก็บ้านพ่อของเธออีก
อยู่ห่างกันประมาณสิบห้าเมตรเท่านั้นเองค่ะ
เรียกเธอไม่ออกใช่ไหมไปตะโกนเรียกพ่อแม่เธออีกบอกว่าเรียกลูกออกมาคุยหน่อย
แม่ของเธอก็ออกมาบอกพวกเขาบอกว่าใจเย็นก่อนนะ
เดี๋ยวเช้ามาเนี่ยค่อยมีอะไรก็คุยกันทีหลังอีกทีแล้วกัน
แต่ฝ่ายชายชะกันไม่ยอมคุณผู้ชมโอ้โหมาแบบมีน้ำโหนะฮะ
เรียกบอกว่าให้ออกมาให้ได้เลยแล้วก็ขู่ด้วยว่า
เขาบอกแบบนี้นะกูไม่กลัวหรอกนะตำรวจอะ
เพราะอะไรรู้ป่ะก็จ่ายเงินให้ตำรวจในพื้นที่สี่จังหวัดภาคเหนือจ่ายไปหมดแล้ว
เดือนละตั้งสี่แสนบาทจะไปแจ้งความเหรอไปเลยไม่กลัว
การที่เขามาบ้านหนู ที่เขาขู่แม่หนู
ประมาณพูดจากข่มขู่แม่หนูคือเขาไม่กลัวหรอกค่ะตำรวจ
เพราะว่าในแต่ละเดือนสามสี่จังหวัดภาคเหนือเนี่ย
เขาจ่ายให้ตำรวจเดือนละสี่แสนได้
ฝ่ายปกครองก็ไม่กลัวก็คือเขาพูดจาข่มขู่แบบนี้ไม่กลัวอะไรเลย
เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น
เพราะเขามีเงินนะคะเขาบอกแบบเนี้ย ฟังจากคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายนะคุณผู้ชมนะ เป็นไงสะดุ้งกันทั้งโรงพักหรือ เปล่าเออคือหลังเกิดเหตุเนี่ยเธอเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ครับเออ หางดงนะคะแล้วก็ตำรวจได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบเรียกมาเลยสองฝ่ายมาเจรจาเรียกมาแล้วนะเคลียร์กันไม่ได้คุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดค่ะแก๊งปล่อยเงินกู้เขาย้ายข้าวของออกไปจากบ้านเช่าแห่งนี้ ครับ
แล้วส่วนสาเหตุนั้นก็เชื่อว่าน่าจะความน่าจะเกิดมาจากความไม่พอใจค่ะที่เธอเนี่ยไปฟ้องเจ้าของบ้านเช่าว่ากลุ่มคนพวกนี้
ส่งเสียงดังบ่อยกินเหล้าโวยวายเสียงดังขับรถก่อเร็ว
พวกเขาพักอาศัยกันอยู่ประมาณยี่สิบคนคุณผู้ชมบ้านเช่าหลังนึงนะ
แล้วเวลากลางคืนอย่างที่บอกไปตั้งวงกันเป็นประจำ
สนุกเกอร์เสียงดังจนดึกจนดื่นที่สำคัญค่ะ
เวลาแก๊งนี้เขาขับรถออกไปทำงานเร็วจนฝุ่นตลบอะ
แล้วเสียงท่อเนี่ยบึ้มแบบนี้เลย
ทางด้านคดีค่ะตำรวจได้ตั้งข้อหากับกลุ่มชายชะกันทั้งสี่คนแล้วนะคะ
ในข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการ
แล้วก็จะมีการตรวจสอบขยายผลในเรื่องของการจ่ายสวยให้กับตำรวจเดือนละสี่แสนบาทด้วย
จริงหรือเปล่าพูดออกมาลอยแบบคืออยากจะข่มขู่เพื่อนบ้านเฉยหรือเปล่านะ

เดือนละสี่แสนให้ตำรวจสี่จังหวัดพื้นที่ภาคเหนือเลยเหรอ ร้อนๆหนาวๆนะ รอให้ฝั่งตำรวจเขาออกมาชี้แจงประเด็นนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม